คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ ทักทายกันด้วยเสียงเดิมๆ คงจะคุ้นเคยแล้วนะคะ
ที่เราสามารถหาฟังกันได้แบบนี้ทุกอาทิตย์เลยทุกช่องทางของไทยรัฐออนไลน์นะคะ
จะเป็นเว็บไซต์เป็น เฟซบุ๊ก เป็น YouTube Podbean หรือว่าจะเป็น Spotify ก็ตามที
ส่งเรื่องราวความรักมานั่งคุยกันนะคะอย่างน้อยที่สุดพี่อ้อยว่า
ต่อให้ตอบปัญหาอะไรในเรื่องความรักไม่ได้บางเรื่องมันตอบไม่ได้หรอก
เขาไปจากชีวิตเราแล้วไงแต่อย่างน้อยเราต้องหาวิธีคิดให้ชีวิตรอด
ตอนที่เขาไปกอดคนอื่นแล้วนะคะช่วงเวลาที่เราเดินหน้ากันต่อไป
อีกไม่นานเกินรอโควิด สิบเก้า ที่เคยเป็นโรคติดต่ออันตรายกำลังจะค่อยๆกลายเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง
วางตัวกันก็อาจตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ค่ะว่าอืมเราจะต้องละเลยขนาดไหนนะ
เราต้องปล่อยวางขนาดไหนเอาเป็นว่าถ้ายังปรับตัวไม่ถูก
ทำตัวเหมือนเดิมก่อนก็ได้นะคะเว้นระยะห่างระหว่างกัน
ยังต้องล้างมือบ่อยและก็สวมหน้ากากไม่เป็นก็ดีที่สุดนั่นแหละ
มาถึงคำถามของวันนี้ดีกว่านะคะน่าสนใจอยากให้หลายๆคนฟังด้วยกัน
เวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งมากมาก มากกว่าที่เขารักตัวเองอีก
มันจะเป็นยังไงลองติดตามนะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะสุขนะคะ
น้องชื่อสุขค่ะสุขติดตามพี่อ้อยมานานแล้ว
ชอบฟังวิธีคิดของพี่อ้อยมากนำแนวคิดของพี่อ้อยมาปรับใช้ในความสัมพันธ์เสมอ
วันนี้สุขมีปมปัญหาในชีวิตอยากเป็นฝ่ายขอคำปรึกษาพี่อ้อยบ้าง
ยินดีที่สุดเลยค่ะ สุขกับแฟนคบกันมาตั้งแต่อายุสิบหก
ตอนนี้สามสิบสองโอ้โหน้องดูแลความรักยาวมากอะ
เชื่อไหมคะว่าคบกันนานขนาดนี้ไม่เคยพูดเรื่องแต่งงานกันเลยสักครั้ง
ประมาณห้าปีก่อนสุขชวนแฟนให้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของสุข
ซึ่งที่บ้านก็จะมีพ่อแม่และก็น้องของเราอยู่ด้วย
จากตอนนั้นเนี่ยแฟนตกงานหมุนเงินใช้จ่ายค่าห้องเช่าไม่ทัน
สุขก็เลยเสนอว่าอะมาอยู่ด้วยกันเลยก็แล้วกัน
ตอนแรกเขาปฏิเสธค่ะแต่ด้วยสถานการณ์การเงิน
ก็เลยจำเป็นต้องมาอยู่ด้วยกันเอาแปลกนะคะ
บกันมาสิบหกปีไม่เคยคิดเรื่องการแต่งงานเลย
เอาแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ถามเหรอคะไม่ได้บอกนะคะว่าทุกคู่
ต้องจบลงด้วยการแต่งงานแต่อย่างน้อย
มันก็คือการให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่เนาะโอ้โหลูกสาวเรามีแฟนคบกับคนเนี้ย
สิบหก ปีแล้วทำไมถึงไม่มีเรื่องราวของอนาคต
หรืออย่างน้อยขออนุญาตหรืออย่างน้อยให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่
อะก็สุดแท้แต่แต่ละคู่นะคะเพียงแต่พอน้องเล่ามาพี่ก็แค่สงสัยเฉยๆ
น้องบอกว่าขอพูดถึงนิสัยของแฟนก่อนนะคะเขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูง
บางครั้งเรียกว่าขวางโลก และพอได้คบกัน เราก็คิดว่าเขาจะปรับลงบ้าง
แต่นั่นแหละค่ะสุขเป็นคนปรับซะมากกว่าเพื่อนที่รู้จักเราทั้งคู่
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสุขเก่งมากนะที่คบกับผู้ชายคนนี้ได้
เพราะเขาเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นยากมากอินดี้สูง
แต่ด้วยอุปนิสัยของสุขเป็นคนใจเย็นมีเหตุผล
ก็เลยค่อยพยายามทำความเข้าใจในความคิดของเขา
มันก็เลยทำให้เราคบกันมาได้ถึงสิบหกปีค่ะพี่อ้อย
นอกจากการเข้ากับคนยากแล้ว การทำอะไรตามอารมณ์ของเขา
เป็นสิ่งที่สร้างปัญหาในอาชีพของเขามาก
ด้วยความที่เขาเป็นคนที่อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็เท
ได้เหรอ ก็เลยทำให้แฟนย้ายงานบ่อยมาก
เขาเป็นคนเก่งนะคะแต่ถ้ารู้สึกเบื่อ
หรือมีอะไรที่รำคาญใจนิดหน่อยเขาก็พร้อมจะลาออกทันที
ล่าสุดเลยหัวหน้างานบ่นเรื่องที่เขาออกไปสูบบุหรี่ในเวลาทำงาน
เขารำคาญค่ะก็เลยลาออก โอ้ยงานวันนี้หายากจะตายเนาะ
ตอนนั้นสุขตกใจมากเพราะมันเป็นเรื่องที่ปรับกันได้
แต่เขาจะลาออกท่าเดียวค่ะสุขพยายามพูดหลายรอบ
เพราะสายงานที่เขาทำมันเฉพาะทางและก็ไม่ได้หางานได้ง่าย
แต่แฟนบอกว่าช่างมันไม่มีงานก็กินบุญเก่า
คำพูดเขาดูง่ายมากค่ะเหมือนไม่ต้องคิดอะไร
มีแต่สุขที่กังวลว่าเราต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้
ตลอดระยะเวลาแปดเดือนที่ผ่านมาเขากินบุญเก่าจริงๆนะคะพี่
ใช้เงินเก็บโดยไม่คิดหางานสุขก็ยังไปพยายามหางานให้เขา
แต่เขาก็มีเงื่อนไขต่างสุขว่าสุขเป็นคนใจเย็นในระดับหนึ่งแล้วนะคะพี่
พอเจอแบบนี้มันทำให้สุขโมโหสุขก็เลยถามเขาว่า
ถ้าเขาไม่ได้ย้ายมาอยู่บ้านของสุขจะอยู่ยังไง
จะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าห้องเขาก็บอกว่าก็ไปอยู่บ้านเพื่อนไง
เขาใช้ชีวิตง่ายจริงๆอะง่ายจนเหมือนมักง่ายเลยนะคะ
คำพูดของเขาเหมือนไม่สนใจโลกจนทำให้สุขต้องถามถึงเป้าหมายในชีวิตของเขา
แต่คำตอบของเขายิ่งทำให้สุโกรธเพราะเขาบอกว่า
เป้าหมายของเขาก็คือการเอาชีวิตให้รอดกับสังคมในปัจจุบันก็พอแล้ว
อีกทั้งยังบอกว่าสุขเนี่ยอย่าคิดอะไรให้มันเยอะแยะ
พอฟังคำพูดแบบนี้ยิ่งสร้างปมในใจ
ทำไมล่ะคะทำไมเราคิดแบบนั้นกลายเป็นการคิดมาก
สุขตัดสินใจถูกไหมที่เลือกคบกับเขาหันไปมองเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน
ทุกคนมีเป้าหมายชีวิตหลายคนแต่งงานมีชีวิตครอบครัวไปหมดแล้ว
แต่พอหันมามองคู่ตัวเองยังมองไม่ออกเลยค่ะ
เอาจริงๆนะพี่ตัวสุขเองก็มีหน้าที่การงานมั่นคงครอบครัวสมบูรณ์
ทำไมในเรื่องความรักมันเหมือนกับเราต้องพยายามอยู่เสมอไม่จบไม่สิ้น
เวลาเรามีปัญหาเราอยากมีคนอยู่ข้าง
ในทางกลับกันเวลาเขามีปัญหาสุขต้องคอยแก้ปัญหาให้เขาเสมอ
เป็นสื่อกลางในการเข้าสังคมของเขาคอยบิดความคิดขวางโลกของเขา
ให้คนรอบตัวได้เข้าใจจนตอนนี้มานั่งคิดดูว่า
เอ๊ะ ไม่แน่ใจจริงๆว่าการอยู่กับเขามันมีความสุขจริงหรือเปล่า
พี่อ้อยว่าสุขจะเห็นแก่ตัวไหมถ้าคิดจะเลิกกับเขา
เพียงเพราะว่าเขาไม่มีเป้าหมายในชีวิต
มันไม่ใช่แค่นั้นสิคะน้องสุขไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตนะ
เอาแค่ปัจจุบันน่ะก็ยังดูละเลยและปล่อยวางมากเกินไปเลยอะ
และถ้าสุขเลิกกับเขาตอนนี้จะใจร้ายไปไหมคะ
ถ้าเราปล่อยทิ้งเขาในเวลาที่เขากำลังประสบปัญหา
หรือสุขควรจะรอให้เขามีที่ไปก่อนแล้วค่อยเลิกกับเขาดี
บกวนพี่อ้อยช่วยตอบโจทย์นี้ให้กับสุขด้วยนะคะ
ยินดีค่ะน้องสุขคะอยากให้น้องมีความสุขสมชื่อน้องจังเลยอะ
น้องรีวิวแฟนซะจนพี่ฟังแล้วยังอึดอัดไปด้วยเลยอะค่ะ
แน่นอนเวลาเรารักใครเราอยากให้เขารักเรา
และที่สำคัญกว่านั้นอยากให้เขารักตัวเองด้วย
อุปนิสัยวิธีคิดแล้วก็ตักกะการใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ย
มันยากต่อคนอยู่ด้วยจริงๆนะคะ
เอาจริงนะคนเราจะเก่งไปทำไมอะคะ

อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็เท

คือคนที่เห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจใครต่างหากนะ
อีกมุมค่ะเขารู้ว่าไม่ว่ายังไงเขาก็รอด
เพราะว่าน้องพร้อมจะซัพพอร์ตอยู่ทุกอย่าง
ก่อนแก้ที่เขาอันนี้นะพี่อ้อยว่า

น้องคะถ้าวันที่บุญเก่ามันน้อยกว่าบาปใหม่เนี่ย
สุดท้ายก็ต้องหาทางให้ชีวิตรอดอยู่ดีนะ
คือบางคนเนี่ยมีลมใต้ปีกที่แข็งแกร่ง

ปีแล้วนะคะที่เราสร้างความเคยชินแบบนี้

ไม่ใช่แบกกันอย่างกับมีลูกอะค่ะ
และเป็นลูกที่ไม่เคยรับผิดชอบชีวิตใครด้วยนะ

คุณสมบัติขั้นพื้นฐานของการเป็นผู้ใหญ่

เราก็มีความคาดหวังอีกแบบนะคะ

เราจะตายตั้งแต่ดาบนี้หรือเปล่า

หยุดพยายามหางานให้เขาได้แล้ว

วันหนึ่งเราก็จากเขาไป
เราไม่ได้อยู่กับเขาทั้งชีวิต

และการใช้ชีวิตที่สามารถประคองตัวเองได้

เป็นเกราะป้องกันตัวเขาต่อไป
ในวันที่ไม่มีพ่อแม่อยู่แล้ว

วันนี้ต้องให้เขาลองซ้อมไม่มีเราแล้วล่ะ
เพราะไม่มีคู่ไหนไม่จากกัน
แท้แต่จะหมดอายุรักหรือหมดอายุไข

ถ้าพูดแล้ว ว่าแล้ว

ไม่มีใครสามารถแบกชีวิตใครได้ทั้งชีวิตนะคะ

คราวนี้มาถึงการหาหัวหน้าครอบครัว

ไม่มีความรับผิดชอบอยู่ดีต่อชีวิตตัวเอง
น้องก็มีสิทธิ์ตัดสินใจนะคะว่า
เขาคนนี้จะเป็นสามีของเราได้หรือ

เราขออะไรมากเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งในโลกคะ
ไม่มีใครเห็นแก่ตัวค่ะถ้าน้องจะปล่อยมือ
ยังไม่ได้คาดหวังว่าต้องเห็นแก่เราด้วยนะ
เอาแค่ว่าหัดทำอะไรดีๆให้ตัวเองบ้าง
อย่าถึงขั้นไม่แคร์โลกขนาดนี้

ยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็กลางซะแล้วอะ

เราขอไปสร้างบุญใหม่ไกลๆเธอก็แล้วกัน

อนาคตวันหนึ่งโลกก็ไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์คุณนะ
รักเขาเราก็ต้องรักตัวเองนะคะน้องสุข

แต่ต้องรู้ว่าควรให้กับใคร
เวลาให้เขามากไปจนเขาอ่อนแอแค่แบมือขอ

ซึ่งทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้

จะมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาประคอง

หรือแม้แต่ไม่ใช่แค่ประคองค่ะ

ไม่แน่การที่เขาเป็นแบบนี้
เราเองก็มีส่วนที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า

ขอให้เป็นการการันตีคนสองคนที่รักกัน
ไม่ใช่วันเวลาที่ผ่านไปแต่ละปีละปี

คนคนหนึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาอดทน

หรือแม้แต่เห็นแก่ตัวมากขึ้นเรื่อย
ตามจำนวนปีที่คบกันหรือเปล่า

เชื่อไหมว่าน้องสุขไม่ใช่คนแรกที่ส่งคำถามนี้เข้ามา
ช่วงนี้มีคนถามคำถามนี้เยอะมากเลย
พี่อ้อยคะเรารักกันนะคะ

เอาเป็นอนาคตที่วาดเอาไว้ด้วยเส้นประก็ยังดี

เออ มันเป็นทางเดินคร่าว
มันมีแกนชีวิตแบบนี้จะได้เดินถูก
แต่ไม่ใช่อนาคตล่ะอ๋อไม่มี

และที่สำคัญถ้าสดโสดอยู่ไม่ว่ากันเลย
ยังไงก็ตามคุณรับผิดชอบชีวิตของตัวเองคนเดียว
แต่ถ้าเมื่อไหร่จะมีครอบครัวกับใครสักคนหนึ่ง
เราใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยแบบนี้ไม่ได้
เราต้องมีอนาคตคร่าวที่เขียนเอาไว้วาดเอาไว้
ต่อให้วาดคนเดียวหรือร่วมกันวาดก็ตามทีนะคะ

พร้อมจะแบกคนคนหนึ่งไว้ทั้งชีวิตแบบนี้หรือเปล่านะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
ในไทยรัฐออนไลน์และทุกแพลตฟอร์มของไทยรัฐออนไลน์ด้วย
ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ

เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร